ร่วมกันในการถ่ายสดในปีนี้ เจ็ดสิบแปด นัดทางหน้าจอฟรีทีวีนะครับ

นนทบุรีฟุตซอลคลับนะครับในปีนี้ใช้งบเพียงแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้น
ในการทำทีมทั้งฤดูกาลนะครับ โอ้โหแต่เป็นทีมที่อยู่มาอย่างยาวนาน
ใช่เป็นทีมที่งบน้อยสุดแต่ว่าอยู่ครบในการแข่งขันทุกครั้งของฟุตซอลลีก

นนทบุรีฟุตซอลคลับหรือพึ่งพิฆาต
ทีมที่อยู่คู่ฟุตซอลลีกมาร่วม สิบ ปี แม้จะไม่เคยสัมผัสในตำแหน่งแชมป์
แต่ทีมนี้คือทีมจอมปั้นนักฟุตซอลให้ก้าวมาเป็นนักเตะทีมชาติไทยหลายต่อหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นปิยพันธ์รัตนะ อาทิราชสิทธิศักดิ์ล้วนแล้วก้าวสู่ทีมชาติไทยจากทีมเล็กๆอย่างนนทบุรี
พึ่งพิฆาตปีนี้กับกุนซือที่อยู่กับทีมมาร่วม สิบ ปีอย่างโค้ชแอน ปัทวีกรลื่นเสือ
ปีนี้มีงบทำทีมเพียง หนึ่ง ล้านบาทน้อยกว่าทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน
แต่นี่ถือว่าเป็นความท้าทายวัดใจของทีมเงินน้อย
ว่าจะสามารถจบอันดับเลขตัวเดียวในตารางตามที่ตั้งใจไว้ได้หรือไม่
แต่ละทีมก็มีการเตรียมตัว
นะครับนนทบุรีก็คงหวังหวังอันดับเลขตัวเดียว
ผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเป้าหมายที่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสำหรับ
ในปีนี้ครับน่าจะพูดได้นะครับว่านนทบุรีเป็นเป็นทีมที่มี
มีต้นทุนหรือมี
มีอะไรนะครับมีงบประมาณในการดำเนินงานเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ
แต่ทุกปีที่ผ่านมาก็เห็นได้ชัดว่าเราอาจจะ

แต่เมื่อเมื่อดูกันระยะยาวเมื่อดูจนจบฤดูการเนี่ย
นนทบุรีก็ไม่เคยตกชั้นนะครับ
ขุมกำลังนักเตะของทีมนนทบุรีฟุตซอลคลับปีนี้
เพื่อเรียกเสียงเชียร์จากคนเมืองนนท์

อดีตทีมชาติไทยที่เคยผ่านเวทีฟุตซอลโลกมาแล้วหนึ่งสมัย
ทำให้ทีมพึ่งพิฆาตแม้จะเป็นทีมเล็ก
แต่ยังคงมีอสรพิษที่ทุกทีมห้ามประมาท
จุดเด่นคือลูกโต้กลับครับรับ
รับแน่น ๆ แล้วก็โต้กลับเร็วครับ
อย่าประมาทแล้วกันครับเพราะเราสวนกลับเร็วอยู่แล้วครับ ครับสำหรับทุกๆทีมนะครับก็บอกได้
คำเดียวว่าคือก็อย่าประมาท
ทบุรีแล้วกันครับผมก็ปีนี้ก็น่าจะ

แม้ทีมอย่างนนทบุรีจะมีงบประมาณทำทีมน้อยที่สุด
แต่สำหรับหัวใจหนุ่มเมืองนนท์นั้น

ซอลลีกปีนี้อย่างแน่นอน
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน